งั้นไปดูมิติใหม่ของการแก้บนกับการเอาหมูกระทะไปแก้บน
เคยเห็นไหมมิติใหม่แห่งการแก้บน

นี่เลยนะคะไปฟังกันหน่อยว่าบรรยากาศเขาเป็นยังไงบ้าง
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะท่านนี้เขาโพสต์ภาพ
ตอนที่กำลังแก้บนกับสารเจ้าพ่อหลักเมืองที่กำแพงเพชร
แล้วเนี่ยคุณเห็นไหมมาเป็นหมูกระทะกระทะไฟฟ้านะ

ผมชอบคุณใช้ศัพท์เครื่องสังเวยชุดใหญ่
สังเวยสิคุณจัดมาเนี่ยแก้บนเนี่ยนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาไปบนบานสารกล่าวว่า
ให้สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูได้สำเร็จ

เขาก็เลยมาแก้บนพร้อมกับหมูกระทะ
แต่ไม่ได้เอาแค่หมูกระทะหมูสดนะ
ปิ้งมาย่างให้เลย

คุณครูหนุ่มคนนี้ก็คือคุณอานนท์ยนต์ทันธรรม
อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวกำแพงเพชร
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยมาบนบานสารเก่ากับสารเจ้าพ่อหลักเมือง
ที่กำแพงเพชรแห่งนี้สามครั้งสามคราด้วยกัน
และแน่นอนครั้งนี้สำเร็จสมหวังแล้วก็คือครั้งที่สาม
ครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยเขาบนว่าเขาจะถวายหัวหมูแต่ไม่สำเร็จ

ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูหนุ่มป้ายแดงท่านนี้ด้วยนะคะ
แต่คอมเมนต์ในโซเชียลโอ้โหสนุกสนานบันเทิงมาก
บางคนคอมเมนต์ว่าอยากจะเป็นลูกช้างด้วย
อยากจะไปแจมกินกับเขาแน่ เอออยากจะ มาจกนั่นแหละ อยากจะมาปิ้งด้วยเลย บางคนก็บอกว่าเราก็จะพอยุคใหม่ซะด้วย ทีนี้สาย มูก็ว้าวุ่นเลย ต้องหาร้านหมูกระทะมาแก้บงแก้บนท่านอีก อะเอาเป็น เออ เออ วา วุ่นเลย วาวุ่นสิเออเออ อะ
ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของการแก้บนนะคะยินดีด้วยนะกับคุณครูนะคะ ว่ามันก็เปลี่ยน

ก็มีอันนี้แก้บนด้วยหมูกระทะ หรือว่ายุคใหม่จะเป็นหมาล่า
ชาบู เออไม่แน่นะเออช่วงนี้กำลังฮิต ไปเออแล้วแต่ไอเดียนะ